เป็นสมเด็จพระราชาคณะที่มีวัดปฏิบัติเป็นที่เคารพนับถือ
เลื่อมใสสมถะเป็นศิษย์ที่เลื่อมใสศรัทธามากของหลวงปู่ฟั่นอาจาโรนะครับ
จากนั้นยังเป็นพระธรรมทูตรุ่นแรกที่ไปต่างประเทศ
และมีบทบาทสำคัญในการนำพระพุทธศาสนา
เผยแผ่ที่ประเทศออสเตรเลีย
ติดตามประวัติได้จากรายงานครับ
สมเด็จพระมหามุนีวงศ์มีนามเดิมว่า
อัมพรประสัทพงศ์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปี สองพัน
ณ หมู่บ้านตำบลบางป่า อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี
ครอบครัวประกอบอาชีพค้าขาย ปัจจุบันสิริอายุได้ เก้าสิบ ปี
ท่านบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปี
ณ วัดสัตนาปริวัติ ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี
โดยมีพระธรรมเสนานีเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีเป็นพระอุปชา
และปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จึงย้ายมาอยู่จำพรรษา
ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม อุปสมบทเป็นพระภิกษุ
เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ปี สองพันสี่
ณ มหาพัทธสีมา วัดราชบพิตรโดยมีท่านเจ้าประคุณ
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช

ท่านได้มุ่งมั่นศึกษาพระปริยัติธรรม สอบได้เปรียญธรรมหกประโยค ในปี สองพัน
ต่อมาได้สมัครเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย
เป็นนักศึกษารุ่นที่ ห้า จบศาสนศาสตร์บัณฑิตเมื่อปี สองพันห้า
และปี สองพันห้าร้อยเก้า ได้เข้าอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศ
เป็นพระธรรมทูตรุ่นแรกก่อนเดินทางไปศึกษาต่อระดับปริญญาโท
ณ มหาวิทยาลัยพาราณสี ประเทศอินเดีย
จบการศึกษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี
สำหรับภารกิจและงานเผยแพร่ที่โดดเด่น
เป็นเจ้าอาวาสลำดับที่หกของวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม
เป็นผู้นำพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทไปเผยแผ่ในประเทศออสเตรเลีย
เป็นหัวหน้าพระธรรมทูตนำพระพุทธศาสนาไปเผยแผ่ที่นครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย
เป็นประธานอำนวยการฝ่ายบรรพชิต สร้างพระมหาธาตุเจดีย์
และเขตพุทธาวาสเฉลิมพระเกียรติ ณ วัดธรรมทโร กรุงแคนเบอร์รา ประเทศออสเตรเลีย
ส่วนงานปกครองคณะสงฆ์ในปัจจุบันนั้น
เป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร
ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสี่
กรรมการมหาเถรสมาคม
กรรมการคณะธรรมยุทธ์ นายกสภามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย
กรรมการบริหารมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัย
ในพระบรมราชุปธรรม แม่กองงานพระธรรมทูต
ประธานมูลนิธิพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร
และเป็นศิษย์พระอาจารย์ฟั่นที่มีสมณศักดิ์สูงสุดในปัจจุบัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน